ตามกันต่อเนื่องเลยนะครับสถานการณ์ที่ฉนวนกาซา นะครับระหว่างอิสราเอลกับทางกลุ่มฮามาสนะ ครับแล้วก็เดือดร้อนกันทั้งประชาชนที่อยู่ในอิสราเอลนะครับ ประชาชนที่อยู่ในฉนวนกาซาค่ะ อืมอืม
นะฮะแรงงานต่างชาติเราตามข่าวกันมาแรงงานไทยนะหลายชีวิตด้วยกันนะครับ ดูสถานการณ์ล่าสุดก่อนนะฮะตอนนี้โฆษกฮามาสนั้นมีการเปิดเผยครับ ค่ะอืม
ล่าสุดนั้นมีการเปิดเผยโดยโฆษกฮามาสบอกว่าตัวประกันเนี่ยอยู่ที่ระหว่าง สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ คน
ขณะที่ประธานาธิบดีสหรัฐครับโจไบเดนนั้น ยืนยันว่าจะเดินทางไปอิสราเอลวันพุธ
ก็คือวันพรุ่งนี้นะ คุณผู้ชมครับไปดูโฆษกฮามาสก่อนนะครับ
กล่าวในการประสัยทางโทรทัศน์นะครับคืนวันจันทร์บอกว่าเขาจับตัวประกันเอาไว้เนี่ย
สักประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ คนรวมทั้งชาวต่างชาติ และจากตัวประกันที่พวกเขาจับได้ทั้งหมดครับ
คนเสียชีวิตแต่เขาบอกว่าเสียชีวิตไม่ใช่เพราะเขานะ
เสียชีวิตเพราะการโจมตีของอิสราเอล เสียชีวิตเพราะว่าเหตุระเบิดนะครับ
เขายังกล่าวด้วยว่าไม่สามารถระบุจำนวนตัวประกันที่แน่นอนได้ครับ
เนื่องจากสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นฮามาสนั้นมีการกล่าวด้วยว่า
ตัวประกันที่ไม่ได้เป็นคนอิสราเอลนั้น เขาใช้คำว่า เกส ก็คือเป็นแขกนะ ค่ะ
และเมื่อสถานการณ์เอื้ออำนวยตัวประกันจะได้รับการปล่อยตัว
แต่ว่าไม่ได้มีการอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติม
ขณะที่โคศกกองทัพอิสราเอลครับบอกว่าตัวเลขล่าสุดของผู้ที่ถูกจับเป็นตัวประกัน
ก็คือตัวเลขที่นำเสนอไปเมื่อวานนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าคนด้วยกันนะครับ
นอกจากนี้ครับฮามาสมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอเกี่ยวกับตัวประกันหญิงชาวอิสราเอลท่านนี้ครับ
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับมีผ้าพันแผล พันที่แขนเอาไว้
โดยเธอเนี่ยถูกนำตัวมาจากเมืองสเดโรนะฮะซึ่งเป็นเมืองเล็กๆของอิสราเอล
ใกล้กับฉนวนกาซ่าครับ บริเวณนั้นเป็นที่ที่เธอไปร่วมงานปาร์ตี้นะครับ
ฮามาสเนี่ยบอกว่า เธอได้รับการผ่าตัดนานสามชั่วโมงครับ
ขณะที่กองกำลังป้องกันอิสราเอลนั้นได้แถลงการออกแถลงการเกี่ยวกับวิดีโอดังกล่าว
แล้วก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ได้แจ้งให้ครอบครัวของหญิงคนนี้

ล่าสุดนั้นรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐแอนโทนีบริงเคนครับ
เดนนั้นจะเดินทางไปอิสราเอลครับวันพุธนี้ก็คือพรุ่งนี้นะครับ
เพื่อแสดงการสนับสนุนอิสราเอล หลังจากเกิดกระแสข่าวว่าเขาอาจจะไม่เดินทางไป
ขณะที่สถานการณ์ด้านมนุษยธรรมในฉนวนกาซาก็เลวร้ายยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ
ซึ่งทางอิสราเอลก็ยังคงโจมตีอย่างหนักในการกำจัดกลุ่มฮามาส รัฐบาลสหรัฐให้คำมั่นว่าจะให้การสนับสนุนทางการทหารครับ
เตรียมยื่นต่อสภาคองเกรส เพื่อขอเงินสนับสนุนเป็นจำนวน สองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ในการช่วยเหลือทั้งอิสราเอลแล้วก็สถานการณ์อีกที่หนึ่งที่ยูเครนด้วยนะครับ
ซึ่งก็กำลังต่อสู้กับการลุกลามของทางรัสเซีย
ขณะที่สถานการณ์การสู้รบครับเข้าสู่วันที่ สิบเอ็ด ยอดผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการจากทั้งสองฝ่ายนั้น
บอกว่าในอิสราเอลมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ศพนะครับบาดเจ็บอย่างน้อย สามพันห้าร้อย คน
ส่วนการโจมตีตอบโต้ครับของอิสราเอลในฉนวนกาซามีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตกว่า สองพันแปดร้อย ศพนะฮะ
บาดเจ็บอีกสักประมาณ หนึ่งหมื่นแปดร้อย คน โดยกองทัพอิสราเอลบอกว่ามีการไปเจอศพนักรบฮามาสครับประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ศพนะฮะจากการโจมตีที่เกิดขึ้นครับ
คุณผู้ชมสถานการณ์ล่าสุดนะฮะอัปเดตตัวเลขผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บทั้งสองฝั่งนะครับทั้งอิสราเอลแล้วก็ชาวปาเลสไตน์นะฮะ